หลังจากช่วงที่แล้วคุณครูหลินได้ทำการเรียงลำดับราคาอุปกรณ์เดินป่าจากราคาต่ำสุดไปหาราคาสูงที่สุดไม่รู้ว่าจะถูกต้องกี่ลำดับคว้าเงินรางวัลไปเท่าไหร่ไปดูเฉลยพร้อมกันเลยครับ
กลับมาอยู่กับเราค่ะแก๊งป่วนด้วนราคาค่ะตอนนี้คุณหลินก็เรียงตั้งแต่อันที่หนึ่งถึงอันที่ห้าเรียบร้อยแล้วแต่ว่าจะคว้า สามหมื่น ไปได้หรือเปล่ามาลุ้นกันค่ะ
สาวน้อยตัวเล็ก ๆ ที่ไม่เคยเดินป่ามาก่อนเลย แต่วันนี้จะคว้าเงิน สามหมื่น ไปได้หรือเปล่า มาเริ่มที่ข้อแรกค่ะ เก้าอี้สนามค่ะ ราคาอยู่ที่
บาทค่ะนี่คือราคาตั้งต้นนะคะ ขอให้เชือกโอ้โหจะเป็นไปได้ไหมอะ เชือกจะต้องแพงกว่าสามร้อยหกสิบเอ็ดบาทคุณครูหลินคิดว่า แพงกว่าสามร้อยหกสิบเอ็ดไหมอะ ค่ะค่ะ อืมไม่
เริ่มไม่มั่นใจแล้วค่ะ ไม่ไม่คิดว่าจะแพงขนาด
มาลุ้นกันขอให้แพงกว่ากันแล้วกันค่ะและเชือกราคาอยู่ที่
โอ้สองร้อยเก้าสิบห้าบาทถึงจะถูกกว่าแต่ถือว่าเป็นราคาที่ว้าวเหมือนกันนะคะ
แล้วกันและราคาแก๊สกระป๋องอยู่ที่

โอ้ยโอ้ยโอ้
แก๊สกระป๋องก็ไม่สามารถล้มราคาเก้าอี้สนามได้นะคะ
ต่อมาเป็นเข็มทิศ
ขอให้เข็มทิศแพงกว่าสามร้อยหกสิบเอ็ดบาทนะคะ
และเข็มทิศราคาอยู่ที่

ตอนนี้คุณครูลินก็ยังไม่ได้สะสมเงินรางวัลไปเลยนะคะ
งั้นมาถึงอันสุดท้ายมีดพก
มีดพกอันนี้ถ้าราคาไม่ถึงสามร้อยหกสิบเอ็ดบาท
เท่ากับว่าวันนี้ครูลินกลับบ้านมือเปล่า
คุณผู้ชมทางบ้านนะคะมาเอาใจช่วยครูหลินกันแล้วกัน
ขอให้มีดพกอันนี้แพงกว่าสามร้อยหกสิบเอ็ดบาทนะคะ
และมีดพกราคาอยู่ที่

ดีมาก
เอาล่ะมีดพกนะคะราคาแพงกว่าเก้าอี้สนามค่ะ
ทำให้คุณครูลินรับไป ห้าพัน บาท
เรามาดูเฉลยการเรียงลำดับราคาที่ถูกต้องกันสักหน่อยดีกว่า
อุปกรณ์เดินป่าที่ราคาต่ำที่สุดในห้า
ชิ้นนี้ก็คือแก๊สกระป๋องราคาสองร้อยสามสิบบาท
และชิ้นที่ราคาสูงที่สุดคือมีดพกราคา สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาทนั่นเอง
ไม่เคยเดินป่าไม่เคยเที่ยวป่าเลย
ถ้าเที่ยวธรรมชาติก็คือไปทะเลนะคะ
คุณครูลินค่ะเปิดโรงเรียนอยู่ที่ไหนคะเนี่ย?
เปิดสอนร้องเพลงอยู่ที่บางแคค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เปิดมาทั้งหมดปีนี้ก็คือร่วมปีที่ สิบ แล้วค่ะ
แล้วก็จากประสบการณ์ที่น้องหลินประกวดร้องเพลงมาร่วมประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีอะไร
ก็ได้นำมาถ่ายทอดให้กับน้องๆ แล้วก็ลูกศิษย์ที่มาร่ำเรียนค่ะ
สมมุติว่ามีลูกมีหลานหรือว่าใครก็ตามที่อยากเรียนร้องเพลงไปสมัครได้ที่ไหนคะ
ค่ะก็สามารถสมัครได้นะคะ คือพิมพ์เข้าไปหาใน Facebook เขียนว่าบ้านครูหลินสอนร้องเพลงค่ะหรือ ค่ะ
บอกว่าดูรายการเราแล้วเราโทรไปนะคะราคาเท่าเดิมเลยค่ะคุณผู้ชม
วันนี้คุณครูเหรียญรับไป ห้าพัน บาทค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
คุณครูลินได้รับเงินรางวัลกลับบ้านไป ห้าพัน บาท
ส่วนใครที่อยากเรียนร้องเพลงกับคุณครูหลินก็เชิญได้เลยครับ
และเมื่อคนเก่าไปคนใหม่ก็ต้องมาผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป
เธอเป็นยูทูปเบอร์สาวสุดฮอตมีคนติดตามหลักล้านไปพบกับเธอเลยครับ

โอ้ทำไม สองร้อยสองร้อย

ไม่เป็นไร โอ้โห ตายเดี๋ยวโกยโกยผม สองร้อย

สามคนเอง ใครครับ อันนี้คือชู้หรือเปล่า?

อ๋อ อะสอดอ
นี้เวลาคนติดตามเข้าไปดูในเพจจะเห็นอะไร
ก็จะเห็นได้ทำวีดีโอคอนเทนต์นี่แหละค่ะ
ที่เป็นเกี่ยวกับคู่รักปัญหาต่าง

ปัญหามันอาจจะมีดราม่าด้วย

เป็นวิถีชีวิตคู่และขายของ
วิถีชีวิตคู่ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องและขายของก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุด

จากขายของเก่งแล้วซื้อของเก่งไหม

แต่ว่ามารายการนี้คือไม่ได้ทำการบ้านอะไรมาเลย

เราไม่ดู ราคาเลย อ๋อ เออ
เอาล่ะวันนี้ไม่รู้ว่าจะช้อปปิ้งเก่งไหม
แต่มารายการนี้แค่เรียงให้ถูกค่ะ
จากถูกที่สุดไปหาแพงที่สุดนะคะ

คำถามคือของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
นี่ อะไร

เฮ้ย ง่าย

เก้าอี้ก็มีทำไมไม่ให้นั่งบนเก้าอี้
ให้เข้ามาใส่แอร์ก็บุญแล้ว

แต่คุณไม่สมควรได้นั่งพบผม

เดี๋ยวไปซื้อให้ เอาตังค์มาเดี๋ยวไปซื้อให้

เราเป็นผู้ชายพี่ บอลถ้าบอลมี

ขอบคุณครับ

ผมกูเนี่ยมึงเคยสงสารไหมเนี่ยฮะ เออ ไม่เคยดูแลไม่เคยดูดำดูดีน้องเขา หนูจ๋า อุ้ยดูสิผมมีน้ำหนักร่วงเชียร์ ตายแล้ว

นี่สวยอะดูใกล้ๆสวยมากอะ แต่ถ้าแต่ถ้า สวยมากเลย
หนูสวยเท่าพี่นะหญิงตายเลย เดี๋ยวนะพี่ มึงดูในขันน้ำมนต์เหรอ

หนูเออพี่ว่าหนูไปนั่งตรงนู้นก่อนดีกว่านะ พี่ฮะตรงนั้นไม่มีที่นั่ง

ได้ไหมคะ โอ้ย นั่งทำไมในใจตัวเบลอเบลาไปนั่งโน่น
ไมน้ำเสียงแตกต่างกันนะ อุ้ยไล่เหมือนหมูเหมือนหมา โอ๊ย ไป ยัง ไม่เป็นไรอย่าตกใจนะพี่พี่ก็แบบนี้แหละเราก็ต้องดูที่อายุอานามกันนะนะ
เฮ้ย
เฮ้ยครับ
มาแล้วท่านสสมาที่สสมาแล้วหลบทางหน่อยครับ แบกทางไป ไหว ครับตรงนู้นเลยครับ

สี่คนฝากเนื้อ
ท่านท่านคะ ท่าน ท่านคะชอบท่านมากเลยค่ะท่าน ท่านคะ เป็นแฟน คลับท่านค่ะ เป็นแฟน คลับ ชอบท่านมานานแล้ว ขอบคุณค่ะไอ้เน่ง เน่ง ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากขอบคุณ
ของผิดหรือเปล่าของผิดหรือเปล่านี่เอามาให้ท่านนี่

ท่านท่านทำผมร้านไหนเหมือนบาร์โค้ดเลยค่ะท่าน

ฝากดูแลละแวกบ้านด้วยอะไรฮะอะไรฮะ อ่าค้นตัวค้นตัวฮะค้นค้นค้น มีอะไรไหมไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง คนนู้นไม่ต้อง นกหวีดอ่อนเลยแล้วถ้วย นู่นทางนู้นท่านท่าน

ว่าที่สสมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ สวัสดีครับ

เดี๋ยวเดี๋ยวนะนั่งนี่ก่อนเลยนะ
ฝากเอาไว้ด้วยครับพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะครับ

ภูมิใจพลังประชาอนาคตไทยที่ปัดครับ

นี่จะไปเลือกยังไง เนี่ยฮะ นี่ รวมพักเลยอะ เบอร์

ไหว้จนเขาจะศักดิ์สิทธิ์กันหมดแล้วท่าน

อยู่เขตลาดพร้าวอยู่เขตลาดพร้าว

ก็มี หลายคนนะครับเยอะแยะครับ มีเยอะฮะอ่า

แล้วไปคุยเขาทำไมมึงอยู่เขตลาดกระบัง

แต่ท่านวันนี้ให้เกียรติมาหาเสียงที่นี่แล้ว

นี่คือเจ๊แต๋วเจ้าของ

ตรงละคร มาเรียกอะไรตรงนี้
เนี่ยไม่ใช่ ไม่เออเอา ไม่ใช่ ยืนยัน
ครับผมไม่ใช่เจ๊ แต๋วครับ คุณจำผิดคนนะครับ ใช่ป่ะ ไม่ใช่
คุณไปอยู่ที่ที่ของคุณเลยครับผมไม่ใช่เจ๊แต๋วครับ

ไม่ใช่ครับขอโทษด้วยครับผมเป็นสสครับ

กันกันเอ่อแขกรับเชิญให้นิดนึง ขอขอโทษทีค่ะขอโทษทีค่ะ

มาว่าผมเป็นเจ๊แต๋วนะที่เสียนะครับ อ๋อจำผิด

เอาอย่างนี้เดี๋ยวท่านจะเริ่มหาเสียงแล้วต้องใช้ไมค์นิดนึง

กูตกใจหรือว่ามึงจะตกใจเอง

ผมยิ่งเงียบๆผมต้องขายของพื้นที่

พักผมหน่อยนะฮะเขาจะขายก็ขายไปสิเออนี่เขามาหาเสียง

ผมมาในวันนี้ครับ ผมจตุรงค์โพธารามครับ

เงาะโรงเรียน เงาะโรงเรียนทุกคนเข้าใจ ครับ
ว่าเรามาจากไหน แต่ละครั้ง แต่ละ ครั้ง นั้นนะครับ เรา พบกับ สสนะครับ ใหญ่แดงขนดก เงาะ โรงเรียนครับใหญ่แดง ขนดก
สสของเราเนี่ยใหญ่แดงทุกคน แล้วทำไมเล่า สอ ฮะ
ของเราเนี่ยเรียนจบปริญญาโท เอกทุกคน สอสอ ขอ

นิดนึง ได้ครับได้ครับ มันร้านผมนะ ร้านคุณคุณ

ทุกคนนะครับทำงานจริงครับและสสของเราทุกคน

ไม่หมกเม็ดมีอะไรเราจะพูด

ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้เข้าใจ ครับ
และเราจะสร้างสะพานข้ามหมู่บ้าน

หิวครับ ทำไมเขาพูด

ฉันก็หิวอะสิ ยังไม่ได้กินอะไรเลย เออ มีก๋วยเตี๋ยว

กินครับหาเสียงก่อน เอาละครับถ้าหิวเชิญทางนี้ครับ

พอลงสะพานมาซื้อเอสเปรสโซ
เว้ยไม่เกี่ยวครับท่าน

นี่โอ้ยมันมัน มวยมวย จะช่วยพ่อแม่พี่น้อง ไทย

นี่นี่ฝ่ายน้ำเงินนี่นี่นี่ เราจะลงพื้นที่

อันตราย เพราะว่าเราต้องเคี่ยว

เวลาเดินเดินไปเนี่ย ขโมย ขโจรมาตีเห่าตีเห่า ไปทำงานตี เขา

จ้ะ ไหน

เต็มใจนำเสนอสินค้าใหม่ ล่าสุ ทางสะดวกครับ ปัญหา รถติด รถติด

คือน้ำปลาร้าปรุงรส

หมดไม่ต้องทำได้แล้ว ท่านใจเย็นนะฮะ
ไม่เป็นไร พื้นที่ผมใจเย็นครับใจเย็น

หลังจากสับมะละกอเสร็จแล้ว

ถนนนี่ จากยางมาตอยเรา จะผสม ไม่เอาเป็น คอนกรีต อ่า อ่า แล้ว ก็ น้ำปลาร้าปรุงรส เท ลงไปมะละกอใส่ หยิบสาก กระเบือขึ้นมา ตำ ตำ ตำ สาก กระเบือขึ้ น ยางมัน ตอย พริกนี่เราโรยไปโรยเสร็จ แล้วละ มะนาว มะนาว นี่บี
บีบ บีบเอาครกเนี่ยตำ พอตำเสร็จเรียบร้อย เรากินยางมันตอยเนี่ย บีบ ตำตำตำตำตำ
นับวันร้านเรายังมีแต่ลูกค้าแปลก
ครั้งนี้ถึงกับเข้ามาหาเสียงไม่ธรรมดาจริง
พรุ่งนี้กลับมาชมความสนุกแบบนี้กันต่อได้
ในแก๊งป่วนด้วนราคารับรองความฮาแบบจัดเต็มแน่นอน
แต่ตอนนี้ได้เวลาของคุณผู้ชมทางบ้านกันแล้ว
เข้ามาร่วมสนุกตอบคำถามกันเยอะๆนะครับอยากแจก
ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหารสำหรับเด็กจากร้านซานตาเฟ่สเต็กสามเมนูนี้เมนูไหนราคาถูกที่สุด
หนึ่ง ชุดกุ้งทอด สอง ชุดสเต็กไก่ สาม ชุดสปาเกตตี้แฮมและเห็ด
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊กแล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืนของวันที่เทปนี้ออกอากาศ
ทางไทยรัฐทีวีเท่านั้นไม่ต้องตอบคำถามเป็นสิบข้อ
เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใครแล้วจะช้าอยู่ทำไม

เปิดก็โดน โดน

โอ้ย
ยังมีคนมานะมาข่มขืนอีกนะ